แต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมจะพาคุณผู้ชมไปทานอาหารกันหน่อยดีกว่า
ไปร้านร้านหนึ่งอยู่ที่เชียงใหม่นั่นแหละค่ะ
เป็นร้านที่เรียกว่าแบบตกแต่งแล้วดูแบบ
เอ๊ะยังไงต้องหันกลับไปดูค่ะ
เพราะว่าไปร้านนี้แล้วไม่มีเหงาแน่นอน
เพราะเขาเต็มไปหมดเลย

มีแต่ควายควายควายเท่านั้น
คนก็มีอยู่บ้างเหมือนกันนะคะ

เขาตกแต่งเอาไว้สะดุดตาทีเดียว

มีด้วยเหล่าสรรพสัตว์นานาชนิดไม่ใช่ขี้เป็ดห่านะคุณคะ
ยังมีไก่งวงมีไก่ปลามีสุนัขเยอะแยะไปหมด
แต่ที่เยอะกว่านั้นก็คือเขาควายเหล่านี้ล่ะคุณ
เขาตกแต่งเอาไว้มากกว่าสองร้อยเขาเลย
ไม่ว่าจะเป็นบริเวณรั้วบริเวณป้ายร้านฝาผนัง

ที่เป็นแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเจ้าของร้านเขาชอบหนังสไตล์คาวบอย
ก็เลยอยากจะตกแต่งร้านอาหารของตัวเองให้เป็นสไตล์นี้
และก็ที่สำคัญนี่นะคะเขามองว่าควายเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีบุญคุณต่อคนไทย ใช่
ทำไหล่ไถนาให้คนไทยได้มีโอกาสทำมาหากิน

แล้วเขาควายที่เอามาประดับตอนนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการสะสมมาเรื่อย
แล้วก็กำลังทยอยหาจากพื้นที่อื่นเอามาไว้ด้วยค่ะ
ส่วนสัตว์อื่นที่คุณผู้ชมเห็นไปไม่ว่าจะเป็นน้องหมาเป็นเป็ดห่านไก่งวงไก่ป่านี่นะคะ
ก็เป็นการไถ่ชีวิตจากโรงฆ่าสัตว์ มานะสงสารไง อ๋ อทำบุญทำบุญ
เอามาเลี้ยง แล้วก็สร้างความเพลิดเพลินให้กับคนที่มาเที่ยวในร้าน ครับ
กินอาหารเสร็จไปเล่นกับสุนัขไปเล่นกับสัตว์อื่นเออน่ารักอบอุ่นดี
ไปถ่ายรูปเซลฟี่ไปให้อาหารสัตว์เหล่านี้นะไปกันได้
ร้านเขาเปิดทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืน ครับ อ๋อ
ร้านอยู่ที่ถนนวงแหวนรอบสามตำบลสันทรายน้อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ร้านนี้เขามีดนตรงดนตรีด้วยนะ
ตอนกลางคืนเนี่ยตกแต่งไฟประดับประดาสวยงาม
บัวลอยไข่หวาน
ไม่ได้ขายบัวลอย ไม่มีเหรอ?